แล้วเมื่อวานมีงานบุญด้วยนะ งานบุญที่ทิ้งท้ายเสื้อลายดอกนะครับ อ่าฮะ อ่า

แต่ว่าแห่ไปดูงานนะครับครับ เพราะว่าอ๋อค่ะๆ
สาวมอนแม่เมยอยากเป็นใครบ้านมอน
มัดหัวใจไว้ก่อนสาวมอนพระประแดงไง
เมื่อวานนี้มีขบวนแห่รถบุพชาติแล้วก็ขบวนรถสาวงามไงนะครับ

นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าคนเป็นเรือนแสน

ใช่นะครับ เรือนแสนไปเล่นสาดน้ำเห็นไหมครับ
แสนจริงนะครับบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ในงานสงกรานพระประแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ

ตั้งแต่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพระประแดงตลาดพระประแดงจนถึงสามแยกพระประแดง
และถนนสุขสวัสดิ์โดยมีตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปลาการ
ดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
โดยเฉพาะถนนสุขสวัสดิ์มีรถติดเป็นระยะทางยาวหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวครับ
ซึ่งก่อนจะเริ่มสาดน้ำประชาชนก็มาเฝ้ารอขบวนรถบุพชาติ
และขบวนแห่นางสงกรานที่สวยงามตระกาลตา
โดยมีการแห่ไปตามถนนนครเขื่อนขัน
จนถึงวัดโปรดเกรดเศรษฐาราม
ทั้งยังร่วมพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปนะครับ
และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่
แล้วก็นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมมากมาย
ทั้งมีการกวนกะละแมของดีเมืองพระประแดง
การเล่นซาบ้าและการเล่นทะแยมอน

แยมอนคืออะไรฮะ พญามอนก็คล้ายๆเป็นลำตัด
แต่ว่า ใช่เขารำแบบภาษามอญ ร้องรำ
ครับมีการโต้ตอบเกี้ยวพาราสีกัน
ดูสิครับบรรยากาศสาวมอนแม่เหมยแบบนี้
ครับ นะครับงานประเพณีสงกรานต์พระประแดง
เป็นหนึ่งในงานเทศกาลมหาสงกรานสี่ภาค
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

งานสงกรานต์ ปากลัด

ใช่นะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นปากรัดไงฮะ
และเป็นวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านที่ชาวไทยรามัน

ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับ ซึ่งตาม ครับ
เพณีเมื่อถึงวันสงกรานต์ชาวบ้านก็จะแต่งกายชุดไทยรามันไปทำบุญตามวัดต่างๆ และมีการปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมสิริมงคลตัวตัวเอง
เสียดายปีนี้ผมไม่ได้ไปผมไปทุกปีนะจริง
คือไปดูขบวนพาเรทแล้วก็ขบวนรถบุพชาติ
แห่เรียกว่าแห่พระพุทธรูป
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ส่งน้ำพระกัน
แล้วก็ที่เขามีประกวดหนุ่มสาวลอยชายนะ
หนุ่มลอยชายกับนางสงกราน
เขาก็จะขึ้นขบวนแห่สวยงามนะฮะ
นี่ภาพขบวนนะครับมีภาพของคอ
แต่งกายเป็นเอกลักษณ์นะ เอกลักษณ์เลยนะครับ

แต่ผ้าพาดแบบนี้ใช่ไหม ใช่ ใช่
แล้วก็เหมือนโจงแต่ว่าเขาแต่งแบบของหมอนเขานะฮะ
จะสังเกตว่าลอยชายจริงนะก็คือตรงขาเขาจะปล่อย

วิถีของคนมอนนะครับ จัดขึ้นทุกปี
เป็นเทศกาลที่ต่อเนื่องจากสงกราน
ใครที่ไม่ได้เที่ยวสงกรานก็ไปที่พระประแดง
เป็นสงกรานสุดท้ายของพื้นที่เลยแหละฮะ